แล้วก็เธอถ่ายไว้หลังเรียกรถแท็กซี่จากหน้าอาคารธนาลงกรตรงข้ามสายใต้เก่า
จะไปลงปลายทางก็คือซอยตากศิลปสิบเก้า
ระหว่างเดินทางมีปากเสียงกับคนขับแท็กซี่
จนต่างฝ่ายเนี่ยโอ้โหต่างก็ขึ้นนะ
โดยเฉพาะแท็กซี่ขึ้นมึงขึ้นกูแล้วนะฮะ
แล้วก็หยิบมือถือกันมาถ่ายคลิปไว้ทั้งคู่
เหตุการณ์จริงเกิดขึ้น ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเวลาสัก สิบโมงครึ่ง
เราโทรศัพท์ไปพูดคุยกับผู้โดยสารในรถแท็กซี่

นะครับเล่าให้ฟังว่าเกิดเหตุเนี่ย
เพราะว่าเธอเองได้สอบถามคนขับแท็กซี่
ว่าซอยตากศิลปสิบเก้า จุดหมายปลายทางพี่จะขับไปทางไหน
ทางคนขับบอกว่าเดี๋ยวไปทางสิริราช
แต่ในใจเธอคิดว่าถ้าไปทางจรรย์น่าจะเร็วกว่า
ถ้าฝ่าไปที่สิริราชจะติดฮะรถติดนะครับ

พอพูดจบเท่านั้นคนขับแท็กซี่

ทำตาเขมงตาโตใส่แล้วก็ตะคอกใส่
บอกว่าผมขับรถมานานรู้จักกรุงเทพดี
จะไปทางไหนเดี๋ยวผมตัดสินใจเองไม่ต้องมาสอน

ตอนนั้นเธอเองตกใจมากเลยก็บอกไปว่า
ค่อยพูดกันก็ได้ทำไมต้องตะคอกใส่ด้วย
พอพูดจบเท่านั้นคนขับแท็กซี่ยิ่งไม่พอใจใหญ่เลย

เธอก็เลยเริ่มหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความไว้ที่สนบางยี่ขันนะ
โฟเฟอร์แท็กซี่ดังกล่าวก็ยังขับตามมาที่โรงพักด้วย
ซึ่งตำรวจก็เรียกร้อยเวร

แต่ร้อยเวรติดธุระเลยใช้เวลาประมาณห้านาทีถึงจะออกมา
ว่า ห้า นาทีเนี่ยเธอโดนด่าไง

พอร้อยเวรออกมาคนขับแท็กซี่คนนี้

เธอเองก็ทำได้แค่บันทึกประจำวันไว้

อารมณ์คือเขาจะขึ้นพุ่งขึ้นไปเลย
แล้วเสียงจะใส่แบบดังดังดังแบบไม่หยุด
อะค่ะแล้วก็พูดฟุ้งไปในเรื่องที่แบบ
มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย
แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ที่สติดีๆจริงๆอะ
พี่คิดว่าเมื่อเราออกมาสู่ถนน
เราถ่ายคลิปเขาน่าจะต้องแบบแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
แบบมันควรจะต้องพูดให้ดีกว่านี้
เหมือนกับคนที่จะคุมสติได้แล้วอะค่ะ

นี่ฮะคุณนกบอกโอ้โหโชเฟอร์ดูเหมือนคนคุมสติไม่อยู่เลย

กลัวแท็กซี่จะเข้ามาทำร้ายเธอ
หลังเกิดเหตุคุณนกผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังอีก
ว่าได้ร้องเรียนกับทางสายด่วนของกรมการขนส่งทางบกไว้แล้ว
แต่ยังไม่มีการตอบรับมายังไม่มีความคืบหน้า
อยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการด้วยนะฮะ
เพราะไม่รู้ว่ากลัวว่าแท็กซี่จะไปหัวร้อนกับผู้โดยสารคนอื่นอีกหรือเปล่า